เปลี่ยนอารมณ์ไปดูคนเซ็กซี่กันบ้างนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหปกเนี่ยร้อนฉ่าเลย
ใครจะไปคิดว่าสาวเนยนะคะ
วรัฐานะคะมาเปลี่ยนลุคอีกแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้คือเธอก็อัพลุคเซ็กซี่ขึ้นมาเรื่อยแล้วแหละ
แต่ไม่เคยคิดว่าจะลุกถึงแบบเซ็กซี่ได้พีคขนาด
อันนี้คือเป็นภาพซอฟต์ที่เราสามารถนำมาออกอากาศได้
ต้องบอกว่าเรียกเสียงฮือฮาจากหนุ่มได้เป็นอย่างดีค่ะ
คือบางภาพไม่สามารถออกอากาศได้ ไม่สามารถไม่สามารถ

นี่เป็นน้องเนยนะคะเขามีฝาแฝดด้วยคุณแจม
แต่ว่าดูเหมือนว่าคุณเนยเนี่ยจะเซ็กซี่มากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะคะ

ก็นี่แหละโชว์ส่วนเว้าส่วนโค้ง
ทำให้แฟนจับจ้องจนเกลี้ยงแผงหนังสือ

แล้วก็ล่าสุดค่ะนักร้องสาวเองก็ได้มาร่วมแสดงความยินดี
ในงานฉลองมงคลสมรสของหญิงแย้พริตตี้ตัวแม่นะคะ
เจ้าตัวก็ได้เผยถึงฟิตแบ็คผลงานถ่ายเซ็กซี่
บอกว่าโอ้โหได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาดจริงค่ะ
มีแฟนรวมไปถึงหนุ่มเนี่ยพูดถึงเป็นจำนวนมากค่ะ
ส่วนที่หลายคนสงสัยเรื่องหน้าอกหน้าใจของเธอ
เพราะเป็นฝาแฝดกันไงปกติออกอัลบั้มคู่กัน

เนยดูเหมือนจะมีอะไรที่โดดเด่นกว่าสาวแจมมากขึ้น
ก็เลยถามตรงอาเนยถามจริงไปทำอะไรมาหรือเปล่า

เนยบอกว่าเนยก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ
ก็แค่มีตัวช่วยของผู้หญิงผลักดันกันเข้าไป

ฉันก็ช่วยเยอะไม่เห็นได้ขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่านี่ก็ไม่อยากให้มองว่ามันโป๊จนเกินงามนะคะ
อยากให้มองว่าเป็นงานศิลปะเป็นงานที่เนยทำ
แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับงานของเนยเนี่ย
แต่ว่าคิดว่าผลงานเซ็กซี่ครั้งนี้นะคะ

เนื่องจากว่าเจ้าตัวเกรงใจคุณหมอยูแฟนหนุ่มนอกวงการนั่นเองค่ะ
ก็ feedback ก็ดีค่ะก็แบบว่า
แบบมันก็มีพี่หลายคนบอกเออแบบ
หมดแผงเร็วเนอะอะไรอย่างนี้เราก็ดีใจค่ะ

เราก็แนวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าแค่ครั้งนี้อาจจะแบบด้วยหัวหนังสือด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพย์บอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ครั้งนี้ก็คงแบบ

ที่หน้าอกว่าทำไมมันใหญ่ขึ้นจังเลย
เขาก็ต้อง เขาก็ต้อง

ค่ะ

แบบว่าเออแบบชอบแบบเก่า

มันก็มีทั้งคนที่เขาแบบว่าชื่นชอบ
แล้วก็ทั้งคนที่แบบว่ามองว่ามันแบบติดลบ

เขาก็ไม่ได้โกรธหรอกค่ะแต่ก็แบบมีน้อยใจ
เราก็เราก็แอบรู้สึกผิดอะนิดนึงอะ
คือจริงใจเนยตอนแรกเนยไม่ได้คิดว่า
มันจะต้องไปเล่นสุดท้ายหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าคือพอถ่ายออกไปแล้วอะไรอย่างนี้คือ

จะทำอะไรก็ได้เนยก็ไม่ได้แคร์ใครอยู่แล้ว

มันก็เหมือนเราต้องหันกลับมาแคร์เขาบ้างนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องค่าเหนื่อยในการสลัดผ้าขึ้นปกครั้งนี้

ก็ดูเอาเองแล้วกันว่าสมขนาดไหนนะคะ

หน้าหวังว่าจะมีอีกสักเล่มนะพี่มิ้วนะ
เชื่อว่าแฟนน่าจะยังอยากติดตามสาวเนยอยู่